ท่านผู้ชมครับ คุณยายสมบุญมีทีวีเครื่องใหม่ไว้ดูแล้วนะฮะ
จำได้ไหมฮะคุณยายสมบุญที่เรือรั่ว คุณยายแกอยู่กับพี่สาวอายุเก้าสิบเก้ายายสมบุญอายุแปดสิบห้า
บ้านอยู่ดำเนินสะดวกรัชบุรี นี่ฮะ คือ คุณยายสมบุญเนี่ยวันนี้ได้ทีวีแล้วนั่งดูทีวีอยู่นะ
วันนั้นคุณยายสมบุญมาที่ไทยรัฐทีวีคุณเขียนมาสอน เนี่ยมาเปิดปากกับภาคภูมินี่แหละ
หลังจากเราทราบเรื่องราวว่ายายเรือรั่วต้องเอากล้วยไปขายอยู่กันแค่สองคนพี่น้องมีปัญหาเรื่องบ้านส่วนหนึ่ง
ที่ว่ามีปัญหาเรื่อง ไปพงไปพิมพ์ลายนิ้วมือเซ็นชื่อแล้วเขาจะมายึดท่งยึดที่เนี่ย
แล้วก็ซื้อเรือลำใหม่ให้คุณยายลำหนึ่งนะฮะ คุณยายมาที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ยายแกนั่งดูทีวีนะที่สถานีของเราระหว่างรอเข้ารายการดูทีวีเนี่ย
แล้วยายก็หน้าตาแบบดู มีความสุขแบบดูแล้วแบบหูยนี่น้ำท่วมขนาดนี้เหรอ
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหรอลูกอย่างนี้แล้วก็เอ้ายายยายยายไม่ได้เห็นข่าวน้ำท่วมเลยเหรอ
ยายบอกอ๋อที่บ้านเนี่ยไม่มีทีวีดูมาสามปีแล้วคือทีวีคุณยายที่บ้านเป็นแบบทีวีรุ่นเก่า
เนี่ยมาสอนที่ว่าตู้ใหญ่ที่เขาเรียกทีวีตู้ปลา คุณยายบอกมันเสีย
แล้วจะไปให้ช่างเขาซ่อมอะช่างเขาบอกรุ่นนี้เขาไม่ซ่อมแล้วยาย
มันไม่คุ้มซ่อมไงพี่อุ๋ย ใช่ ลงอะไรไม่มีแล้วจะไปซื้อใหม่ก็ไม่มีสตางค์
เลยไม่มีทีวีดูมาสามปี นี่ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะที่ราชบุรีแล้วก็ คุณไผ่
วิชาธรบกข่าวภูมิภาคของเรา วันนี้นำทีวีเครื่องใหม่ไปให้คุณยาย
ไปต่อให้เรียบร้อยเลย นั่งดูข่าวไทยรัฐทุกวันเลยตอนนี้ เห็นไหม อ่า ค่ะ
ยายบอกเปิดเบาหน่อยนะลูก เดี๋ยวพี่สาวยายเนี่ย กลัวจะหนวกหู
อ่านี่ฮะ ยิ้มเลยนะครับเรือลำใหม่ก็ได้แล้ว อ่าบ้านช่องเนี่ย คุณยายยิ้มเลย ค่ะ
พมจังหวัดท่านผู้ว่าก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยซ่อมหลังคา
ที่มันรั่วให้ แต่คุณไผ่วิชาธรบอกไปหาคุณยายที่บ้าน
เอาโทรทัศน์ไปให้เนี่ย เห็นพื้นมันก็ผูอยู่นะ
กังวลว่าเดี๋ยวคุณยายแกเดินไปเดินมาร่วงพลุบลงไปเนี่ยจะยุ่งอีก
เผื่อฝากพี่เจ้าหน้าที่ไปดูเพิ่มเติมให้นี่คุณยายก็เลยทำกับพ่งกับข้าว
ทานกัน คุณยายฝากขอบคุณไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
หลังจากที่ทราบเรื่องของคุณยาย ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยดูเรื่องของ
ที่ดินที่มีปัญหาให้อยู่ เห็นไหม เนี่ยพื้นที่ผุพี่อุ๋ย ค่ะ
ถ้าเกิดไม้มันพลุบลงไปนี่ยุ่งเหมือนกัน อ่าอ้าวเราก็เอาข่าวมาแจ้งความคืบหน้าให้ทราบฮะ ใช่กลัวคุณยายจะอันตราย ค่ะ
หลายท่านติดตามเรื่องคุณยายสมบุญอยู่ ครับ